สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

เอาไปเต็มนะคะคุณผู้ชมเราอยากแจกมาก
เอาก็ร่วมส่งข้อความไลน์มาแสดงความคิดเห็นในประเด็นข่าวรายวันนะคะ
ความคิดเห็นที่ถูกใจทีมงานของเรามากที่สุดเนี่ย

วันละสองร้อยรางวัลค่ะทุกวันที่ออกอากาศรายการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นรายการข่าวใส่ไข่ของเราถามตรง
ส่งกันมาเยอะนะฮะพวกเราข่าวใส่ไข่รออ่านกันอยู่ทุกข้อความของคุณ

กรรมการของเราเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมากนะคะ

แองจี้ก็มานะคะ อ้าวนี่สวัสดีแองจี้นะคะ สวัสดีค่ะ

คุณมดดำสั่งเปลี่ยนข่าวตลอดเลย สคริปต์เธอ
สคริปต์ที่เราทำกันมาเราก็จะเปลี่ยนไปข้างหน้ากันตลอด

มาดูข่าวแรกนะคะพาดหัวอยู่ที่หน้าแรกของไทยรัฐนะคะ
ทำหนังสือพระบรมศพแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมต่อยอดการจัดทำหนังสือคำศัพท์
เกี่ยวเนื่องกับงานพระบรมราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นอกจากปรับปรุงเพิ่มเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์ขึ้นแล้ว
ยังแปลหนังสือทั้งหลายเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เพื่อให้สื่อและชาวต่างชาติรู้และเข้าใจเกี่ยวกับคำศัพท์โบราณราชประเพณี
รวมทั้งใช้คำศัพท์อย่างถูกต้อง
เมื่อวานนี้นายวิระโรจนะพจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยถึงการจัดทำหนังสือคำศัพท์
เกี่ยวเนื่องกับงานพระราชพิธีพระบรมศพ
แจกจ่ายให้กับหน่วยงานต่างก็มีให้สื่อมวลชน
ให้ประชาชนให้นักเรียนนักศึกษา
นำเอาองค์ความรู้ไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสม

ขณะนี้นะคะทางวทได้เตรียมจัดพิมพ์หนังสือคำศัพท์ฉบับใหม่
ปรับปรุงข้อมูลเพิ่มเติมคำศัพท์ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อกจากนั้นจะให้แปลเป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้หน่วยงานต่างประเทศ
สื่อมวลชนสถานทูตห้องสมุดใช้คำศัพท์อย่างถูกต้อง
มอบหมายให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอักษรศาสตร์
เรียบเรียงและแปลคำศัพท์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชพิธีเป็นภาษาอังกฤษ
เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับคำศัพท์โบราณราชประเพณีค่ะ
ท่านรัฐมนตรีก็ยังกล่าวอีกว่าคำศัพท์ต่างที่รวบรวมนั้นได้คัดเลือก
เอาคำศัพท์ที่แสดงให้เห็นถึงภาพรวมของงานพระราชพิธี
และคำศัพท์ที่เกี่ยวกับพระเมรุมาตร
ปลูกสร้างรอบพระเมรุมาตร
การใช้ประโยชน์อาคารต่างรวมทั้งคำศัพท์เกี่ยวกับพระบรมอัฐิ
นอกจากนี้ยังปรับปรุงภาพประกอบหนังสือให้เป็นภาพปัจจุบันมากยิ่งขึ้น
คาดว่าจะจัดพิมพ์แล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมก็เดือนหน้านะคะ
สามารถจะดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ได้นะคะ
นั่นก็คืองานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เดือน ตุลาคม นะ เร็วๆนี้ แล้ว ค่ะ ใช่ คือจะ ได้แบบ

จริงไม่ไม่ดูไม่ได้เพราะวันนี้นายกเขาเตือนมาเขาเตือนเลย เตือนว่า

อย่าแต่งกายกันโป๊ะอย่าให้เกินขอบเขต

หล่อนดูท่านบ่อยมาก
เช้ามาจะต้องตื่นมาปุ๊บลืมตาปุ๊บ

นี่นี่ศิลปินทั้งหลายศิลปินไทยทั้งหลาย
นี่เปลี่ยนแปลงการแต่งกายเนี่ยอย่าให้เกินขอบเขตหน่อย

ชื่ออะไรนะชื่อเพลงร้องเพลงคำแพงดัง

ผู้สาวขา ขาเลาะขาเที่ยว
สาขาเลี้ยว ไหนเธอร้องอย่างถูก

อยากเห็นท่าเต้นของลุกลุกลุกลุกลุกลุก
เต้นยังไงเขาเต้นยังไงแต่หลอกเขา เพราะวันนี้หล่อนแต่งกันแต่งกางเกงสวย

เป็นแบบเนี้ย คือเขาเต้นท่านี้ข้างบนดูนิ่งใช่คือเขาจะมีแบบว่าเนื้อแบบบั้นท้ายเขาจะแบบ ๆเขาโยกข้างล่างเก่งมาก ใช่ ถึงขนาดว่านาย
กเนี่ยไปติงท่าเต้นนะฮะลำไยหายทอง

คำกันหรือเปล่าอัตลักษณ์การสร้างเนื้อ

แบบนี้หรือเกือบจะโชว์ของสงวนเนี่ยพูด

ผมบ้านายกเขาบอก
ไปก็ไม่ดีเดี๋ยวหาว่าผมบ้าแต่อยากให้ช่วย
กันแก้ไขปัญหาหน่อยนายกตู่พลเอก
ประวิทย์จันโอชานายก
กรัฐมนตรีคนปัจจุบันเขาไปติงว่า

คำรู้จักกันหรือเปล่านี่

บนหน้าฉันเลยรู้จักไหมลำไยหายทอง
คำนายกก็ถามอย่างนี้นะฮะ

ขอบคุณผู้หญิงแก่คนนึงขอบ

เกือบจะโชว์ของสงวนซะแล้วนายก
เขาพูดอย่างนี้เลยพูดไปก็ไม่ดีอีกเดี๋ยว
จะหาว่าผมบ้านายกก็บอกแต่อยากให้ช่วย
กันแก้ปัญหานี้หน่อยวันนี้ก็เลยพูดถึงภาพ
รวมว่าดาราทั้งหลายศิลปินดา

นะว่าทุกวันนี้ขอสักนิดนึงเถอะ
ประเทศไทยก็คือประเทศไทย

นะวันนี้ก็เลยเป็นกระแส

ลำไยหายทองคำกันเนี่ยว่าจริง
ริงแล้วมันคืออะไรแม่อยากให้ออน
ภากิษฎีมาจังเลย โอ้โห สวีทหวานนู่นนี่อ่านสามแซ่บ

รักจัง แกะถั่วเอยแกะอะไรให้กันกินหนูก็ รักจัง พามาด้วย

ใช่ นักร้องหมายถึงว่านักร้องที่อยู่ตามต่างจังหวัดยิ่งกว่านี้ โชว์มีโชว์ในวัดก็โป๊
ก็นู่นน่ะบัตรห้าร้อยยังโดน
ยังของสงวนยังโดนหน้าเลย

เราไม่ได้ให้แบบนั้นเราไม่ได้ให้แบบนั้น
ก็ว่ากันไปนั่นเป็นอีกหนึ่งเรื่อง จริงเต้นก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่าใส่ชุดก็อาจจะต้องแบบนิดหน่อยมั้งบางที

เรา รถเมล์ อย่างนั้นไหม ขายาวจริงๆเห็นขายาวเลย

เอาเป็นแบบนั้นก็แล้วกัน ว่ากันไป

จริงเหล็กเสียบกระจก

คือหนุ่มนักบินนะฮะผู้ช่วยวัย
สามสิบห้าเกือบตายใช้คำว่าหวิดดับเลยล่ะ
ถูกเหล็กฉาบปูนระหว่างการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้า

อืม นิดเดียวจริง

ไม่แล้วทำไมอยู่ดีเหล็กมันถึงพุ่งฟับไปเสียบรถได้
คือมันเป็น เหล็กฉาบปูน้อง คานยังหล่นเลย
ระหว่างก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง

ตกเสียบใส่หน้ารถเก๋งกระจกแตก

ด้านผู้ว่าการรถไฟนะฮะ
เตรียมล้อมข้อสอบสาเหตุว่า
ยันบริษัทผู้รับเหมาได้เคลียร์เรื่องเงินประกันแล้ว

อันนี้พี่ก็เพิ่งรอดเมื่อวานนี้แล้วพี่มาเห็นข่าวตอนกลางคืนคุณพระ

ของคนกรุงผู้ใช้ถนน

เหตุการณ์เหล็กอุปกรณ์ระหว่างการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย
ตกใส่รถยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาย่านบางเขนเนี่ย
มันยังดีเหตุเกิดประมาณเที่ยง
ก็คือช่วงสว่างถ้าเป็นกลางคืนล่ะคุณ
ถ้าเป็นกลางคืนอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขาเข้าไปดูปุ๊บที่สอนอทุ่งสองห้องเนี่ย
ชื่อคุณธนกิจถนอมเกียรติกรอายุ สามสิบห้า ปีอาชีพเป็นนักบินผู้ช่วย
นางเป็นนักเบนอ๋อไม่ใช่กัปตันเป็นนักเบน
ตัวเองขับรถเก๋งมาตามถนนกำแพงเพชรหกนี่แหละ
แล้วขับผ่านแยกบางเขนรอดใต้สถานที่ระหว่าง
ก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยคือสถานีบางเขน
ตรงข้ามมเกษตรนั่นแหละคิดไม่ออก
ช่วงงามวงวานกับวัดเสมียน
แขวงลาดยาวจตุจักรตรงนี้ นี่แหละตรงนี้
คือมีเหล็กฉาปูนตกกระแทกใส่เสียบใส่กระจกหน้ารถอย่างรุนแรง
ทำให้กระจกแตกหลังคาบุบ
โชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บไม่ได้รับอุบัติเหตุอะไร
ก็ไปเดินทางลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ทางด้านรองอธิบดีกรมทางหลวงในฐานะรักษาราชการแทนผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะฮะ
บอกว่าไอ้กรณีเหล็กจากไซส์งานของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ย
ช่วงบางซื่อรังสิตหล่นเสียบกระจกรถยนต์ที่วิ่งอยู่ด้านล่างเนี่ย
ได้สั่งการไปแล้วว่าจะต้องหนึ่งตรวจสอบ
ตรวจสอบเรื่องตั้งกล่าวว่ามีสาเหตุมาจากอะไรสาเหตุที่แท้จริงมาจากอะไร
ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันทราบเพียงแต่ว่าเหล็กในการก่อสร้าง
มันหล่นใส่รถยนต์ส่วนบุคคลน้อง
และถือว่าโชคดีจริงที่ไม่มีผู้ที่รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เบื้องต้นผู้รับเหมาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมด แน่นอน

หล่นทะลุรถยนต์ผมก็คือเขาเอาลงเองเลย
คงจะมีกล้องข้างหน้า คงมีอยู่แล้วแถวนี้คนติดกล้องกันหมดอะไร ตั้งแต่มีแฟนอารมณ์ดีเล่นมุกนะไหนเล่ามาเซเดี๋ยวหยุดเรื่องรถหยุดเรื่องเหล็กก่อนเลย ฉันทำงานกับเธอเกือบทุกวันทำไมฉันไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องเล่า อุ้ยเล่าเรื่องข่าวไข้เลือดออกก่อน
หนูไปเดาไงไม่หนูก็บอกว่าราศีอะไร
เขาถามหนูว่าหนูราศีอะไร เขาบอกราศีตุลช่วงนี้ดวง
จะดีแต่ประมาณเดือนนี้หรือเดือนก่อนหน้า

ที่เกิดราศีตุลถ้ามีแฟนก็อาจ

แบบว่ารักกิ๊กเข้ามาถ้ายัง
โสดหรือเพิ่งอกหักก็จะมีแบบว่าเข้ามา
หรือของเก่าจะกลับมาคุย
เมื่อกี้เป็นไหทองเปลวเมื่อกี้แองจี้ไหทองเปลวบ้าเดี๋ยวเล่าข่าวนี้ไม่ให้เล่าเหรอ

คือทั้งคนนี้ทั้งสามคนมีแฟนพร้อมกันหมดเลย

นี่แต่โชคดีที่กัญชัยไม่มา

เธอจะต้องไม่เป็นอันทำมาหากิน
เธอเล่าเลยไข้เลือดออกสายพันธุ์ ใช่คือไม่อันนี้ต้องเล่าจริงๆอันนี้ต้องเล่า เขา คันไม่แต่มันมีอยู่วันหนึ่งที่หนูนั่ง อยู่ดีๆก็ไม่อ่านข่าว เกา
นั้นหนูก็รู้สึกว่ายุงกัดหนูนะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไปเองตอนพอออกไปปุ๊บถามพี่หนุ่มก็รู้สึกเอาให้หรือว่าหนูเข้าใจวันนี้โดนยุงกัด หนูไม่ เกาหนูไม่เกาหนูทำงานต่อไป แต่หนูจะไม่เกาแต่หนูยังทำงาน ต่อ
นั้นไม่ทำงานต่อไม่ได้ วิตกจริตกันเลยทีเดียวไม่ต้องเล่าอันนี้ต้องเล่าจริงๆค่ะเพราะว่าเขา
เป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ซึ่งฆ่าเด็กชายวัยหกขวบเสีย ชีวิตเลย แล้วเขาบอกว่าลักษณะอาการเนี่ยคล้ายๆกับ อุ้ยตายเฮ้ยเฮ้ย
ปทฤษฎีด้วยอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะก็ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปนะคะ
ที่สถานที่ตั้งงานบำเพ็ญกุศลศพของเด็กชายชายาวัฒน์

หรือว่าน้องชาวอายุหกขวบนะคะ
เป็นนักเรียนชั้นอนุบาลสามเองนะ

หลังจากที่แพทย์สองโรงพยาบาลก็ช่วยกันยื้อชีวิตอย่างสุดความสามารถ
ใช้ระยะเวลาเนี่ยแปดวันเท่านั้นนะคะ
ซึ่งคุณพ่อของน้องที่เสียชีวิตก็คือ
นายชวริตชื่นจิตและนางสุกัญญานะคะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาค่ะ
ลูกชายของเขามีอาการอาเจียนที่โรงเรียนมาก่อน หนึ่งถึงสอง วัน
ก่อนจะไปซื้อยามากินเองจากร้านขายยาอาการก็ไม่ดีขึ้น
แล้วก็เริ่มพาไปโรงพยาบาลวัฒนแพทย์จังหวัดตรังค่ะ
พอเจาะเลือดมาปรากฏว่าเกร็ดเลือดต่ำ

หลังจากนั้นบ่ายวันจันทร์ที่ห้านะคะผ่านไปละห้าวัน
มีอาการอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นเลือดสีดำตลอดเวลา
พอวันอังคารเริ่มมีไข้สูงมากขึ้นแล้วก็สูงตลอดแบบนี้

ขีดสุดพอถึงวันที่เจ็ดค่ะก็

ถ้าอย่างนั้นส่งตัวไปโรงพยาบาลตรังดีกว่า

ทีนี้น้องเริ่มอาการแย่ลงเรื่อยค่ะ

กับแม่ก็เริ่มทำใจจนถึงเช้าวันพฤหัสที่แปดค่ะ

เขาไม่เคยเจอเคสที่รุนแรงขนาดนี้นะคะ
ซึ่งก็คล้ายกับเคสของคุณปอทฤษฎีนั่นแหละ
เขาพยายามจะหาเชื้อแล้วแต่ว่ายังหาเชื้อไม่เจอค่ะ
ระหว่างรอการส่งตัวน้องก็อาการแย่ลงพยาบาล

ให้น้องไปแบบสงบดีกว่า เนาะแล้วก็ เลยพาน้องเนี่ยกลับบ้านมาให้ไปสบายเถอะ จริงๆ

ไปเลย ก็มาเสียชีวิตที่บ้านใช่ไหม เสียชีวิต แต่คือคุณพ่อเองเขาก็บอกว่า

ใช่คือเขาหาสาเหตุไม่เจอ นี่ไงพี่เขาบอกว่าเป็นภาวะโลกร้อนหลังจากนี้
เราสังเกตไหม เมื่อก่อนเรากินยาแล้วนอนมันก็ เราก็ไม่รู้หรอก
ทุกวันนี้แค่เฉพาะถ้าสมมุติเรามาไล่เรียงจริงนะ
ไข้หวัดสายพันธุ์ต่างเริ่มดื้อขึ้นเรื่อยมีเป็นแสนสายพันธุ
เราจะแพ้อันไหนแล้วแต่เราจะโดนแจ็คพอร์ตอันไหน
อันนี้ก็คงเป็นจังหวะพอดีเพราะคุณพ่อเขาบอกเลยว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนจะมาพ่นมาพ่นแบบไล่ยุงปรากฏว่าทำกับข้าวอยู่ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวค่อยพ่นนะปรากฏว่าไม่ได้พ่นวันนั้น

พอผ่านมาเรื่อยที่โรงเรียนมีที่บ้านมี
กลายเป็นที่ของที่ตัวเองอยู่ไม่ได้พ่น
แล้วหลังบ้านก็มีน้ำขังก็มียุงบางที

แต่ว่าเสียความรู้สึกตรงที่ทำไมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ผู้นำท้องถิ่นรายหนึ่งมาบอกว่าน้องเสียชีวิต
เพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือด

เหมือนกับเขาจะปัดความรับผิดชอบคุณ พ่อก็รู้สึกแบบนั้น อืม อื ม อะ
คำถามก่อนออกเบรกสักนิดนึงนะฮะ
คุณระเบียบรัฐถามว่าทำไมลำไยต้องหายทองคำ
คุณระเบียบรัฐเขาฝากถาม
ว่าลำไยทำไมต้องหายทองคำ
แล้วถ้าไม่ชื่อชื่ออื่นมันจะมีคนสนใจไหมคะคุณแม่

แองจี้เซ็กซี่สไตล์ไหมคนสนใจ

อย่างถ้าเรียกพี่คุณมดดำคุณมดดำคนรู้จักแต่

โอ้ยบ้า อ๋อคชาพาพญาเกอะไรอย่างนี้เหรอ?

ฉะนั้นคุณระเบียบรัฐก็เลยฝากถามลำไย
ว่าทำไมลำไยต้องหายทองคำ
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าฮะบ้านดุงก็บอกว่านี่

เป็นสารของหลานปู่ศรีสุโธ

นายกเล็กอบตว่าจะต้องสร้างสงสร้างสารกัน

ที่บ้านดุงอุดรฮะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส Play App ความบันเทิงครบรถทุกที่ทุกเวลา Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อย
กลับมากับข่าวใส่ไข่ครับคุณผู้ชมครับ

ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้

คือเราสังเกตว่าปีนี้ในช่วงนี้
จนถึงสิ้นปีเขาบอกว่าจะเป็นปีแห่งพญานาค
พญานาคจะเข้าฝันนู่นเข้าฝันนี่เยอะจริง
โดยเฉพาะแถวอูดรน้องคายบึงกาลนครพนมไล่ไปตรงนั้นเวียงจันทร์

นายกเล็กบ้านดุงครับเผยว่าพระเข้าฝันถึงสองรอบ

ให้สร้างสารเจ้าแม่นาคี
เจ้าแม่นาคีเนี่ยก็คือหลานปู่ศรีสุโธ
ที่ฝ่ายท่ามะนาวจังหวัดอุดรธานี
หลังจากนั้นสิ่งที่แปลก

นั่นสิ นางถูกหวยมาเรื่อย
ชาวบ้านเนี่ยก็รู้ว่าทำไมนายกเล็กเนี่ยถูกหวยบ่อย
ก็เลยแห่กันไปไหว้แน่นศาลเลย

มันเป็นเสียงร่ำลือกันหนาหูเหลือเกินว่า

เนื้อที่ตรงนั้นนะหนึ่งหมื่นไร่

เป็นน้ำใหญ่โดยใช้เวลาเดินทาง
ที่จะเดินไปที่เกาะนี้ประมาณห้านาที

คือนายกเทศบาลเมืองบ้านดุง
ชื่อคุณโชคเสมอคำมูลคุณเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ก่อสร้างเกาะเจ้าแม่นาคี
ว่าตนเองฝันว่ามีพระมาบอก

ตนก็ฝันอีกมีพระมาบอกตน
ให้รีบไปบูรณวัดที่ห้วยทงด้วย

ห้วยทงด้วยเพราะเจ้าแม่นาคีเนี่ย

รุ่งเท้าตัวเองก็จึงชวนสมัครพักพวกเพื่อนเนี่ย

กระทั่งนั่งเรือไปถึงจุดที่สร้างสาร

จิตใจนี่โอ้โหอิ่มเอิบรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ
อธิษฐานว่าตัวเองเนี่ยจะสร้างสารตรงนี้
มันเกิดขึ้นให้ราบรื่นไปได้ด้วยดี

จะสร้างสารเนี่ยโอ้โห หวยถูกตลอด หวยถูกตลอดแต่ด้วย ถูกตลอดก็
ความที่ตนเองเนี่ยไม่ชอบซื้อหวยเขาบอกตัวเองเนี่ยไม่ค่อยชอบ

จำนวนเงินก็ไม่พอที่จะก่อสร้างสาร
เพราะต้องใช้เงินจำนวนมากเนื่องจากทุกอย่างเนี่ย

อย่างไรก็ตามในอนาคตตนอยากจะพัฒนาตรงนี้

นายกเล็กบอกว่าอีกหน่อยจะทำเป็นแบบมีร่องแพร่
มีร่องแพรแบบว่าสวน สวนริมน้ำพวนเนี่ยเที่ยวไป

มีการริมน้ำทวนจะพัฒนาเป็นตลาดน้ำในอนาคต

เผื่อเราจะได้ไปเที่ยวกันบ้างก็แล้วกันนะ

แล้วแปลกไหมพี่เหมียวตอนแรกพวกเราก็ไม่เชื่อ

กัญชัยกำเนิดพลอยยังแบบว่ายังแบบอุบาทอยู่เลย
กันแต่อ้าวไหนมาแล้วก็มานี่อย่าเสียเวลาขอหวยสามตัวสิ

ปรากฏว่าวันนี้รูปคดีตำรวจสรุปออกมา
เหมือนกับที่เขาเล่าในรายการทุกอย่าง
ฉันถึงโกรธไอ้แองจี้ทำไมเธอไม่ตอนนั้นไม่เฟซบุ๊กไลฟ์วะ
ว่าที่เขาสัมภาษณ์คือบางสิ่งบางอย่างเขาตอบหมดเลยเนาะ
ว่าก่อนเขาตายเขาถูกข่มขืนอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าวันนี้เขาจับคนร้ายได้ไอ้คนร้ายที่ที่ฆ่าฆ่าน้อง

เหมือนกับที่ในรายการเล่าทุกอย่างแต่เราเอาออกอากาศไม่ได้
หล่อนไม่กล้าออกอากาศใช่ไหมเพราะอะไรตอนนั้นหล่อนไม่เอาออกอากาศ
ไม่รูปคดีมันยังไม่สรุปไงเราก็ไม่สามารถทำไอ้นั้นได้
ก็เอาออกไม่ได้อยู่ดี เออเนาะเอามาข่าวนี้ค่ะ
ก็คุณปู่ทวดหกแผ่นดินเมืองกล้วยไข่นะคะจังหวัดกำแพงเพชร
ก็สิ้นลมแล้วนะคะต้องเสียใจด้วยจริงเลย
ก็ในวัยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีด้วยกัน นะคะ เป็นคนที่เรียกว่าอายุมากที่สุด อืม ว้าว
จังหวัดกำแพงเพชรเลยตอนนี้ก็นำศพ นายชูวิยกันนะคะ
เป็นเรียกว่าเป็นปู่ทวดหกแผ่นดินเกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ
เกิดมาหลายปีแล้วพ่อถึงจะพาไปแจ้งเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่
ถึงปัจจุบันนี้ก็มีอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีนะคะ สองสี่สี่เก้า ค่ะพี่สองสี่สี่เก้าเลยเหรอ
ก็ผ่านมาเนี่ยหกแผ่นดินแล้วนางนิยมนะคะซึ่งเป็นหลานหลานสาวของปู่ทวดหกแผ่นดิน
เขาก็บอกว่าช่วงแรกที่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยตาชูก็ยังสามารถพูดคุยได้ค่ะ
โดยบอกกับลูกหลานว่ามีคาถาท่องแล้วจะอายุยืน เรียกว่าคาถาร้อยแปดค่ะ
พร้อมกับท่องให้ลูกหลานจดจำไว้ก็คือ พุทธพุทธาพุทเท พุทโธ พุทธังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ
บอกว่าใช่เขาบอกว่าให้ท่องตอนเช้าทุกวันจะเป็นมงคลแล้วมีอายุยืนด้วยนะ
คุณปู่เขาบอกแบบนี้ โอ้โหพุทธะพุทธาพุทเท พุทโธ พุทธังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานโมพุทธายะ อะไรนะน้องอีกทีสิ เท
อายุเยอะตามสภาพไปคือสุดท้ายเนี่ยแพทย์ก็ระบุว่าปอดอักเสบ
ทำให้หายใจลำบากนอกจากนั้นก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ

แป๊บเดียวเองหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีค่ะ
เอาล่ะค่ะก่อนจะพักนะคะจะรายงานเรื่องดอยถนนค่ะ
ตอนนี้นะคะที่อากาศเป็นอย่างนี้ปรากฏว่าตามยอดดอยทั้งหลายนะฮะ
อากาศเย็นมากดอยอินทนนท์นั้น สิบเอ็ด องศาค่ะคุณมดแดง

วันนั้นที่รถเมย์ไปแล้วรถเมย์ลงรูปรถเมย์บอกว่าเนี่ย
สี่องศาทุกคนเขียนถามหนูนี่อินถนนเลย
แล้วทุกคนถามว่าแบบเฮ้ยพูดจริงพูดเล่นเนี่ย

แปดองศาเย็นเจี๊ยบเลยกลางคืนแบบสั่นเลยอะ จริงเหรอ
และมีหมอกด้วยก็วันนี้นะคะนายวุฒิพงศ์ดงคำฟูก็บอกว่า
อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยนะฮะมีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวัน
แต่อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นตลอดทั้งปีเขาเย็นนะคะ
หน้าร้อนก็ไม่เคยเกิน๒๕๒หกองศานะคุณไม่มีสามสิบ
โดยเช้านี้เขาวัดได้ที่ยอดดอย สิบเอ็ด องศาเซลเซียต
จุดชมวิวสิบสามองศาแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยสิบแปดองศา
ทั้งหมดเลยส่วนที่ทำการคือเย็นมากต่ำกว่ายี่สิบ
ส่วนวิสัยทัศน์ในช่วงเช้าค่อนข้างจะมองยากนิดนึง
เพราะว่ามีหมอกลงแล้วก็สลับกับฝน

คือตอนนี้มีนักท่องเที่ยวไปอาจจะไม่หนาแน่นเท่าหน้าหนาว
แต่ก็ไปแต่ว่าที่น้ำตกเนี่ยต้องคอยระมัดระวังนิดนึง
ต้องฟังเจ้าหน้าที่ก่อนเพราะว่ามีระดับน้ำสูงขึ้นตามที่ฝนตก
อย่างเขาค้ออย่างนี้เขาใหญ่อย่างนี้
ตอนกลางคืนอากาศเย็นตอนเช้าก็ยังชำ
ตอนนี้โรงแรมถูก โรงแรมถูกแล้วแถมเช็คเอาท์ช้าก็ได้ อ่า ใช่
ตอนนี้ใช้โอกาสนี้เลยคนเราคนไทยไม่ต้องไปแย่งกับฝรั่งหน้าหนาว
เมื่อวานนี้ที่จริงแล้วที่เราเอาแป้งออนจีลามา

ฉันถามอ้าวคนมีความรักมันต้องมีความสุข

ว่าแบบเนี่ยเห็นบอกมีคนบอกว่าเจอไปกินข้าวกับคุณแหนม

คำว่านานเจอกันแปลว่าก็ยังเจอนะ
แป้งเป็นคนที่พูดตามตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
คือเมื่อวานในรายการข่าวใส่ไข่น่าจะเป็นรายการแรก

ตรงกลาง เขาบอกว่าก็ต่างคนต่างไปเออใช่เลยแบบ นั่นแหละเธอเป็นคนถาม

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าเลิกหรือไม่เลิกนะคะ
แหนมกับแป้งแหนมกับแป้งแหนมกับแป้งแหนมกับแป้งแหนมกับแป้ง กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะ
เป็นเรื่องราวของคุณแอนดริวนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพเลยที่ไม่ค่อยยอมเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีใครเห็นเนาะทั้งเรื่องความรักรวมไปถึงเรื่องของครอบครัวด้วย
แต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีแฟนคลับคนหนึ่งนำรูปของคุณแม่คุณแอนดิวมาโพสต์นะคะ
คือทั้งนี้ก็มีแฟนคลับคนนึงเล่าถึงเหตุการณ์นะคะ
ว่าเขาเก็บรูปของครอบครัวคุณแอนดริวไว้นะคะแล้วก็นำมาโพสต์ลงบนอินเตอร์เน็ต

แอนดริวต้องเตือนว่ามีการนำรูปของคุณแม่ของตนมาโพสต์เอาไว้

จึงขอความเห็นใจอย่านำรูปครอบครัวของตนมาโพสต์
ไม่ว่ากรณีใดมันคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่
หากจะเกินเลยไปถึงบุพการีของเขา

บทเขาจะไม่อยากทำรายการละคร
เขาหายเขาไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะ

ติ๊กยังมีรายการออกมาให้เราเห็น
แอนดิวนี่หายเข้าป่ากาญจนบุรีนะ
วันดีคืนดีพจน์อานนท์วิ่งไปทำแก้
บอกว่านึกว่าแอนดิวโดนของไง

เล่าให้ฉันฟัง โดนเขาจะต่อยเอา พี่ฟังด้วยเหรอ

ดิวเกรกสันโดนของศัยศาสตร์มนต์ดำ
เอากางเกงในแม่ไปครอบเขาจะตีไง ไม่ใช่เกง พนุ่ง
ผ้าถุงแม่ ผ้าถุงแม่ไปครอบหัวปรากฏว่าเขาจะตีไง คุณแม่

เขาก็ถือว่าเรื่องของครอบครัวเขาไงนะ
เขาไม่ให้ใครยุ่งบทเขาจะแบบว่าเบื่อวงการนะ
อย่างติ๊กเจษฎาพรยังมีรายการออกมาให้ดู
แต่ตอนนี้เขามีละครติดกันมาสองปีแล้วนะ
พี่อ๊อฟพงพัฒน์ก็เล่นจากของพี่อ๊อฟป่ะล่ะ
จำไม่ได้จำไม่ได้ ว่าตอนอะไรเออนั่นแหละนั่นแหละ

ไม่มีใครรู้ ไม่รู้ ขนาดพี่ไม่รู้เลยเหรอ

แต่พจน์อานนท์กว่าจะเอามาเป็นดาราได้ก็นานอยู่ พี่พศเขาเจอตั้งแต่แรก

จริง เอาละ ขายหนังสือเธอกับฉันน่ะสิใช่ไหม
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลชาริตาซะ

ล่าสุดมีข่าวลือแรงว่า
จะมีคนรวมตัวไปโหไล่
ในวันอำลาตำแหน่งนางคุณ

มันก็เสียมารยาทมากนางว่างั้น

ต่อให้ตานพูดยังไงเขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีใช่ไหมคะ

อะไรยังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี

ที่เขารักเรา หรือไม่รัก

มันเป็นวันสุดท้ายแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว
ทำหน้าที่ของเราจนถึงวันสุดท้ายแล้ว

สำหรับตานแล้วก็คือเตรียมทุกอย่างคือเป็น

ก็มันเป็นประสบการณ์อย่างที่นางเรียนรู้แข็งแกร่ง

คือสอนให้นางแข็งแรงสตรองมากขึ้น

ร้อยคนจะให้เขามาชอบเราหมดเนี่ยคงไม่ได้

คนที่เปิดประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาก็คือคุณมดดำนั่นเอง

ดำก็ตามภาษานะคะรักใครชอบพอก็ถามว่าเป็นยังไง

ไม่ได้นึกว่าจะเจอคำตอบแบบนั้น ไม่รู้จริง

แน่นอนพิธีกรสุดแซ่บอย่างคชาพา

ได้รับคำตอบทำไมทั้งรายการสตันไปเลย
นั่นก็คือไม่ค่ะไม่ได้เจอกันนานแล้ว
มีคนเห็นไปเดินช้อปปิ้งเปล่าค่ะไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอกันนานมาก

มีความสุขกับตัวเองครับพูดนี้ใช่ไหม นางก็ ตอนนี้นางมีความสุขกับตัวเอง เออตกใจ พูดอย่างนี้ มดดำก็รีบตอบว่าอีบ้าตกใจ ก่อนจะถามถึงความ พูดเล่นใช่ไหม
ครั้งนี้ happy เนอะยังยังจะไกลเกลี่ยไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ confirm ปะล่ะ คือแป้งเป็นคน
ที่พูดตรงอยู่แล้วสัมภาษณ์แป้งไม่ต้องอ้อมค้อมเลย พูดตรง ทีนี้ บันเทิงไทยรัฐค่ะ
ตามเรื่องนี้ไปนะคะสอบถามไปทางแหล่งข่าว
แป้งกับแหนมเลิกกันมาสองอาทิตย์แล้ว

ตอนนี้คนใกล้ชิดอีกฝั่งหนึ่งก็ตอบว่าไม่ได้ hurt ก็ยังทำงานปกติ ใช่ อ๋อทางฝั่งไหนบอกไม่ hurt
คือตอนแรกมีข่าวว่า ตอนนี้ฝ่ายชาย hurt มากไม่เป็นอันกินอันนอน ไม่ทำงานอะไร เงี้ย ก็เราก็โทรถามมัน คนอื่น แล้วฝั่งไหนบอก hurt อ่าอ่า อ่า อ๋อไม่ เอาละเอาละเอาละเอาละแองจี้คะ ว่า ว่า คนเออของพี่ แหนงเขาก็บอกว่าแบบเขาไม่ได้hurt ขนาดนั้นพี่แหนงก็ยังทำงานอยู่ โอเค ถามคนรอบๆเออถาม คนใกล้ตัว
หลังจากที่มีข่าวออกมาผู้สื่อข่าวก็ไปถามแหนม
แหนมก็บอกว่าเป็นไปตามที่แป้งบอกทั้งหมดนั่นแหละ
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหา

นางสามารถเป็นเพื่อนหนึ่งวุ้นเส้นออนจิลาเนี่ย

ถึงว่าสามีที่เลิกล้างกันไปก็เป็นเพื่อน

ออนจิลาเนี่ยจิตใจยิ่งกว่าแบบผู้ชาย
เพราะว่าเวลานางเลิกกับใครปุ๊บ

แสดงว่าที่มีเห็นที่เดินไปช้อปปิ้งกันไหนมันก็อาจจะตอนนั้นเลิกกันแล้ว
ไปอย่างนี้ป่ะ แต่แต่คือว่าถ้าเกิดสองอาทิตย์ดูจากก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีข่าวแล้วบางคนไม่ค่อยเห็นละแต่ถามว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่มี
ล่าสุดเขาก็ไปดิ้งดังปาร์ตี้กันใช่ไหม อย่างถ้าเกิดพี่เมย์อาจจะทะเลาะกับแฟน
อาจจะแบบห่างกันสักพักอะไรอย่างงี้ก็ต้อง เปล่าแต่ คนนี้เขาไม่มีคำ พูดแบบนั้น ไม่ได้หรอกอย่างรถเมย์อีกแบบเพราะรถเมย์ฉันว่าลึกๆเป็นคนดุ อ่าเอาอุ้ยวงวกมาหาพี่เมย์พี่เมย์อีกแล้ว ฉันว่า รถเมย์ลึกๆเป็น คนดุ เข้ามาทำไมช่วงนี้เข้าหาหนูตลอดเวลาเลยคะ พี่ ดูนางเป็นคน ยืนยันกับชีวิตนาง นางไม่หล่อแหลกกับชีวิตนาง ซีเรียสเออเป็นคนมีระเบียบอ่าเซอร์ เซอร์ ใช่ไหม ถูกนางเป็นคนดุอย่างแป้งยังมี ความบ้าๆบอๆอยู่นิด ๆแต่อย่างแบบว่าฉันว่ารถเมย์เวลาเด็ดขาดหล่อน
จะต้องเป็นคนเด็ดขาด ใช่ไหม จะต้องเป็นคนดุนางจะต้องเป็นคนดุ หนูเป็นคนเด็ดขาด ใช่

จริงนะฮะเป็นข่าวสะเทือนขวัญนะทุกคนติดตามกันน้องแอ๋มเนี่ยสาวเคราะห์ร้ายที่ถูกฆ่าหันศพ คุณเชื่อไหมวันที่พ่อแม่เขาไปให้การตำรวจวิญญาณน้องยังไปด้วยอยู่ ปีเลยล่ะข่าว ไม่แล้วแล้วใน
มีมาด้วยไหมเขาบอกหมอลักษ
ผีเรามีเจ้าที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเขา
บอกว่าเวลาจะมาเนี่ยเมื่อก่อนพี่จะเถียงพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มบอกมาได้ ก็แม่ นั่นแหละเด็มาได้ไง
เขาถือกระดูกไว้ทั้งวันทั้งคืนกระดูกอะเผาเสร็จแล้วอะแม่เขาถือเอาไว้ในกระเป๋า ไว้จน ไว้เลย

มาเจอกันอีกรอบแล้วก็เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองเออว่ะถ้าทำสอง
ปนี้แล้วฉันเชื่อว่าวิญญาณอาจ